ไปต่อกันที่พระเอกเรื่องราวดีบ้างดีกว่านะคะ

คนนี้นะบอกเลยว่าผลงานเนี่ยปังมากเพราะว่า

กำลังจะไปฉายที่ออสเตรเลียค่ะ
ก็ทำเอาเจ้าตัวนะแฮปปี้สุดเลย
ส่วนใครที่คิดถึงผลงานการแสดงของเขานะ

ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ ผมยังบอกไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะให้รอติดตามใน Instagram ของผม บอกนางเอกได้ไหมคะเรื่อง บอกไม่ได้เหมือนกัน แต่ภาพยนตร์นี้สำหรับนายคือเบรกไว้ก่อนเลยหรือยังไง ถ้าถ้ามีใครติดต่อมาผมมีโอกาสร่วมงานกันถ้าคิวจังหวะได้อะไรผมยินดีนะครับเพราะว่า
เป็นอีกสายการแสดงที่ผมชอบเหมือนกัน ตอนนี้ก็ มันเขาเรียกว่าอะไรเป็นละครที่บทบาทที่เราชอบมากเหมือนกันเป็นเกี่ยวกับกีฬากอล์ฟด้วย
ก็ตั้งใจเต็มที่เลยครับเรื่องนี้สนุกแน่นอน

เรื่องราวดีมีเยอะเลยอย่างที่ภาพเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ
ส่วนรายได้จากนิทัศกาลภาพถ่ายจำนวน หกแสน บาทนะคะ
หนุ่มนายเผยว่าเตรียมนำไปช่วยเหลือโรงเรียนที่ขาดแคลนค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงคัดเลือกของโรงเรียนที่ผมจะมอบให้อยู่ครับผม
ก็ถ้ามีใครแนะนำอยากโรงเรียนไหนความต้องการความช่วยเหลือ

ต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันสนับสนุนเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆ
สำหรับใครที่อยากช่วยสมทบทุนให้การศึกษาเด็กๆในโครงการของผม
ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ในออนไลน์ถึงประมาณสิ้นเดือนนี้ โอ้ ยคนหื ล่อ ดูละมุนไปหมดเลยนะคะ นี่ก็เป็น ภาพถ่ายจากฟิล์มนะ เป็น ภาพถ่ายจากกล้องฟิล์มนะคะ ก็เป็น เบื้องหน้าเบื้องหลังจากภาพยนตร์เรื่อง Friend Zone นั่นแหละ ก็ ทำให้แฟนๆเนี่ยว่าได้ปลื้มปริ่มกันไปเลย เพราะว่าถ่ายรูปนะสวยมากเลย อืม อ ม ค่ะ อ๋ อเขา ชอบ ค่ะ ใช่นายณภัทรนี่ถือว่าเป็นดาราหนุ่มนะคะที่ไม่ค่อยจะมีข่าวเฉาในวงการบันเทิงของเราสัก เท่าไหร่แต่ ค่ะ